คุณลุงอายุหกสิบเจ็ดท่านออกไปกรีดยาง
หาเลี้ยงชีพอยู่ตามลำพัง

ช้างป่าเข้ามาทำร้ายคุณลุงเสียชีวิตเลยฮะ
นี่ครับคือสภาพศพของคุณลุงครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ในป่ายางนะครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปประมาณสักสามสิบเมตรได้นะฮะ
แล้วก็ไปเจออุปกรณ์กรีดยางตกอยู่หลายชิ้นด้วย
ห่างจากต้นยางพารามาห้าเมตรนะครับ
และในป่าย่านะครับเป็นป่าย่าคาพบศพนายวิริยะ
หมั่นการอายุหกสิบเจ็ดปี
สวมกางเกงขาสั้นแล้วก็สวมเสื้อยืดสีส้ม

นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นขาซ้ายหัก

ชาวบ้านตะบนเขาวงกฎอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบร่องรอยของช้างนะฮะมาทำร้ายจนเสียชีวิต
มีรอยเลือดนะครับกระจายเป็นวงกว้างเลย
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงนะครับ
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยไม่มีลูกไม่มีเมียอยู่ตัวคนเดียว
แต่ว่าได้รับความอนุเคราะห์จากญาติ
ญาติเจ้าของสวนยางเนี่ยบอกอ้าวลุง
ลุงตัวคนเดียวแบบนี้ฉันเห็นใจ

โดยผู้ตายเนี่ยมักจะออกไปกรีดยางในช่วงกลางคืนเป็นประจำครับ
แล้วสายชาวบ้านได้ยินเสียงช้างมันร้อง
ร้องดังผิดปกติก็เลยออกไปดูว่าเกิดอะไร
นั่นแหละครับไปเจอศพของนายวิริยะ
ที่ถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว
กู้ภัยก็ต้องมานำศพส่งโรงพยาบาลแก่งหางแมว
เอาไปชนะสูตรแล้วก็เก็บศพรอไว้ก่อน
ญาติมาติดต่อแล้วก็รับกลับไป